คุณผู้ชมคะปิดท้ายเบรกนี้ยังมีเรื่องของอุบัติเหตุอีกหนึ่งเรื่อง
บอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริงนะคะ
เป็นรถกระบะที่วิ่งมาด้วยความเร็วไปพุ่งชนกับแบรีเออร์
แล้วก็พลิกคว่ำตกเบาะซ่อมระบบไฟฟ้าลึกสิบเจ็ดเมตรนะคะ
ลึกมากค่ะแล้วน้ำในบ่อมันท่วมสูงสามเมตรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคนขับมีสตินะ
พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อแล้วแต่สิบเจ็ดเมตรขึ้นยังไงคะ
แล้วน้ำลึกสามเมตรก็หมดแรงอะค่ะสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ
ก็เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำร่างของนายทองใหม่กุลสงฆ์
ก็นำร่างเขาขึ้นมาจากบ่อสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ใช้พักสายไฟฟ้า
ขนาดกว้างสามเมตรยาวเจ็ดเมตรลึกสิบเจ็ดเมตรแล้วก็มีน้ำท่วมอยู่อีกสามเมตร
คือเป็นสถานการณ์ที่แย่มากค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องโรยตัวลงไปอย่างที่เห็นเลยนะคะ
นอกจากจะเอาร่างคนขึ้นมาแล้วต้องไปค้นหารถกระบะด้วยเพราะมันจมลงไปทั้งคันเลยค่ะ
ก็ต้องใช้เชือกลากดึงรถขึ้นมาแต่ก็ไม่เจอคนในรถ
ต้องดำน้ำลงไปนะคะถึงจะเจอผู้สูญหายศพลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
พอนำร่างขึ้นมาได้ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจกู้ชีพแต่ไม่สำเร็จนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้เองที่ถนนประชาร่วมใจปากซอยประชาร่วมใจ หกสิบเจ็ด ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พูดคุยกับนายสุพจน์ธารินรำแล้วก็นายแนมจันทรังสีผู้เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังบอกว่า รถกระบะคันนี้ขับมาเร็วมาก เร็วมากๆ แล้วก็พุ่งชนกับแท่งแบรีเออร์จนเสียหลัก ร่วงลงไปในบ่อ
สองคนที่เห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้าไปช่วยเลยนะ เห็นคนขับพยายามดำผุดดำว่ายตะเกียกตะกายจะขึ้นจากน้ำ
มันหมดแรงอะค่ะเพราะว่าบ่อมันลึกมากสิบเจ็ดเมตรขึ้นเองไม่ได้แน่ๆสุดท้ายเขาก็เห็นคนขับเนี่ยจมหายไปต่อหน้าต่อ
นาทีก็หายเลยครับ ก็
น่าจะมาแรงครับดูฟังเสียงก็ชน
เขาชนตึ้มก่อนแล้วก็ตีรังกาเลย
ตีรังกาลงไปลักษณะแล้วเราเข้ามาช่วยต่อ
ครับผมก็วิ่งมาก็เห็นรถลงไปอยู่ในนี้แล้ว
เขาก็โผล่นะเห็นหัวก็โผล่
ผมจะเอาแสลมลงไปกับน้องเนี่ยลงไม่ได้แสลมไม่ถึง
ไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลืออะไรเลยครับ
ว่าเห็นแต่หัวโผล่แล้วก็ประมาณสามนาทีหายไปเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าต่อด้วยนะคะว่าหลังจากรถกระบะตกไปในบ่อ
มีรถยนต์ขับตามมาบอกว่ารถกระบะคันดังกล่าวมันชนกับรถของเขาแล้วหนีมา
โดยมีกล้องหน้ารถเป็นหลักฐานค่ะก่อนจะขับรถตามมาจะให้คู่กรณีคนนี้รับผิดชอบ
ไม่ใช่ว่าขับแข่งกันมาอย่างแน่นอนเพราะว่าสภาพถนนบริเวณนี้เนี่ย
มันมีการก่อสร้างแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุมีกระแสข่าวบอกว่ารถสองคันขับแข่งกันมา
แล้วก็พุ่งชนจนเสียหลักตกลงไปในบ่อแต่สรุปก็คือเป็นการชนแล้วหนี
คือชนแล้วคันนี้คงพยายามเร่งหนีมา อ่าแล้วก็อาจจะไม่ทันระวังทำให้ตกบ่อลงไป อืม
ค่ะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะ
ต้องตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเส้นทางก่อนหน้านี้ว่ามายังไงไปยังไง
มีการสอบพยานไปห้าปากแล้วนะคะแล้วก็จะออกหมายเรียกวิศว
ผู้ดูแลโครงการและผู้รับเหมาก่อสร้างเข้ามาให้ปากคำเกี่ยวกับการก่อสร้างด้วย
ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทหรือเปล่า แล้วก็ต้องรอผลตรวจชันสูตรและผลตรวจวัดแอลกอฮอล์มาประกอบสำนวน
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ